สารรัฐธรรมนูลท่านมีมติรับคำร้องของสสฝ่ายค้าน
เพื่อวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันโอชาไว้พิจารณา
และมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์

ของมันแรง ใครแช่งหรือเปล่า หยุดปฏิ
บัติหน้าที่ไว้ก่อน องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์นะครับ
รับคำพิจารณาคำร้องกรณีที่

ประธานสภาผู้แทนรัศดรส่งคำร้องของสสฝ่ายค้าน
ขอให้สารรัฐธรรมนุนท่านวินิจฉัย
วาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา

แล้วก็ให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจง

นับตั้งแต่วันที่ท่าน

และมีมติเสียงข้างมากห้าต่อสี่
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้

ภายในเดือนกันยายนนี้จะรู้

โดยคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรี

สรหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
สรสองนะครับก็คือรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
พลเอกประวิทย์ ก็จะต้องรักษาราชการแทน ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย
อย่าลืมนะตามเรื่องนี้ต่อนะครับในข่าวเช้าหัวเขียวได้

มัน ไม่ได้จบแค่นี้นะจะมีความเห็น ของหลายๆฝ่ายมาด้วย
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการตีความกฎหมายต่างเนี่ยนะคะ